คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ศาลดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
ซึ่งสารนัดอ่านคำพิพากษาคดีปล่อยปะละเลย
การจำนำข้าวนะครับทำให้เกิดความเสียหายต่อรัฐ
ต่อนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์นะครับบรรยากาศเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดจากศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ

โดยองค์คณะผู้พิพากษานะคะจะออกนั่งบัลลังก์ในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที
เพื่ออ่านคำตัดสินในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตกเป็นจำเลยค่ะ ซึ่งบรรยากาศณขณะนี้นะคะ
ก็มีบรรดามวลชนบางส่วนเดินทางมาให้กำลังใจท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของตำรวจค่ะ
คณะผู้พิพากษาสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เตรียมออกนั่งบันลังเพื่ออ่านคำพิพากษาในคดีที่อายการสูงสุด
เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เป็นจำเลยในความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างใด
ในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการป้องกันและปราบรามการทุจริตปี สองพันห้า
กรณีปล่อยประละเลยไม่ดำเนินการระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าว
ทำให้รัฐเสียหายกว่า ห้าแสนล้านบาท
ซึ่งบรรยากาศที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองขณะนี้นะคะ
มีมวลชนบางส่วนเดินทางมาให้กำลังใจค่ะ
แม้จะรู้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์อาจจะไม่เดินทางมาที่ศาลก็ตาม
มีอีกหลายๆคนดูอยู่ว่าที่พวกเรามาเนี่ยไม่มีใครจ้างมาคือเรามาเองแล้วอยากจะมาให้กำลังใจไม่ว่าเขาคุณยิ่งลักษณ์จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราเราก็ยังมาให้กำลังใจอยู่เสมอค่ะ
เพราะว่าท่านเป็นพูดก็พูดท่านเป็นนายกที่เราเลือกมาเองค่ะ
พี่คาดหวังอย่างนั้นนะคะพี่ยังเชื่อมั่นในกระบวนการความยุติธรรมของของบ้านเราอยู่
ก็ยังอยากมาฟังฟังคำตัดสินว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
ถึงไม่อยู่ก็ ถึงไม่อยู่ก็มาค่ะ
สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยใช้กำลังตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลสองจำนวนหนึ่งกองร้อย
ตำรวจอารักษาและควบคุมฝูงชนชายหนึ่งกองร้อยและหญิงกว่ายี่สิบนาย
โดยมีจุดคัดกรองบุคคลเข้าออกจำนวนสามจุดบริเวณโดยรอบศาล
คือฝั่งถนนแจ้งวัฒนะซอยเก้าทิศเหนือทิศใต้ฝั่งกองทัพไทย
และซอยแจ้งวัฒนาเจ็ดทางเข้าสารปกครอง
ส่วนด้านหน้าทางเข้าตัวอาคารศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ได้มีการนำรั้วเหล็กมากั้นพื้นที่ห้ามมวลชนและบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่
ส่วนสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่ตลอดจนผู้ที่จะเข้าฟังคำตัดสินต้องแลกบัตร
และปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
มีการวิเคราะห์กันว่าคำพิพากษามีโอกาสออกมาได้ในสามแนวทางนะคะ
คือองค์คณะมีมติเสียงข้างมากว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่มีความผิดตามฟ้อง

ตัดสินว่านางสาวยิ่งลักษณ์มีความผิดแต่ให้รอการลงโทษ
และตัดสินว่านางสาวยิ่งลักษณ์มีความผิดสั่งจำคุกโดยไม่รอลงอาญา
ซึ่งคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะมีอัตราโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี
ปรับ สองพัน ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ทางนี้นะคะศาลสามารถอ่านคำพิพากษาลับหลังได้
ซึ่งเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
แต่ไม่ได้เป็นบทบังคับว่าจะต้องอ่านลับหลังเท่านั้น
ศาลสามารถเลื่อนนัดอ่านคำพิพากษาออกไปได้อีกค่ะ
และอีกหนึ่งคดีที่ต้องจับตามองในวันนี้
ซึ่งศาลยังไม่ได้อ่านคำพิพากษาจำเลยอีกสามคนนะคะ
ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะอ่านคำพิพากษาในวันนี้
หรืออาจจะเลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปก่อน
กว่าจะเจอตัวจำเลยทั้งสามคนค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ